เสิร์ชคือเครื่องประดับศีรษะโนราที่ได้รับจากพระยาสายฟ้าฟาดและเป็นเครื่องแต่งกายของโนราจนถึงเดี๋ยวนี้
วัสดุที่นำมาทำเสิร์ชมีส่วนประกอบดังนี้
เพดานเสิร์ชใช้ไม้ทองหลางหรือไม้ปาริชาติ
ซึ่งเมื่อผู้ใดได้กลิ่นหอมแล้วจะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนา
หูเสิร์ชใช้ไม้มะยมคือให้คนนิยม
และยอดเสิร์ธใช้ไม้ยอเพื่อให้คนดูยอว่าดี
ปัจจุบันนิยมทำด้วยไม้ขนุน
พิธีครอบเสิร์ชของโนราจะมีพิธีสงฆ์ร่วมด้วยเสมอ
ยอดเสิร์ธจะมีด้ายสายสินสีขาวพันโดยรอบอย่างน้อยหนึ่งเส้น
เมื่อผ่านพิธีกรรมครอบครูโนรา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา